ค่ะช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
ถึงแม้ว่ากรุงเทพจะหนาวบ้างไม่หนาวบ้าง
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ที่โคราชเนี่ยเขาหนาว
เพราะว่าเขาปลูกผักสลัดขายกำไรนี่ปังมากนะคุณผู้ชม
เขาบอกผักสลัดที่ปลูกที่นี่ใบสวยกรอบอร่อย
ติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาที่นี่กันค่ะคุณผู้ชมบ้านโนนระเวียงนะคะ
อยู่ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
สภาพอากาศค่อนข้างหนาวอยู่นะคุณนะต้องบอกว่าโคราชหนาวนะคะ
แล้วก็มันก็ส่งผลดีต่อเกษตรกรคนที่ปลูกผักต่าง
เฉพาะผักสลัดแบบเนี้ยเนื่องจากว่าอากาศหนาวอะ
หนาวเย็นจะทำให้ผักเจริญเติบโตดีและผักสวยงามคือ
มันไม่ร้อนมันไม่เหี่ยวเอาง่าย
คือผักเนี่ยถ้ามันร้อนจัดใบมันเหี่ยวคุณนึกออกไหม
นี่หน้าตึงไม่ใช่หน้าตึงผักตึงเหมือนฉีดโบท็อกไว้ที่หน้า
ผักอะไรมันมาฉีดโบท็อก อ๋อเหรอ ก็มันตึงมันไม่เหี่ยวอะเออแต่อันนี้เขาไม่ได้ฉีดอะไรนะคุณผู้ชมนะอันนี้พูดถึงดิฉันนะที่ฉีด ด้านคุณวีร
ชิตอรินเปงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีโอ้ยยี่สิบเจ็ด เองนะคุณ แต่เขาเป็นเกษตรกรผู้ปลูกผักสลัดเลยนะ เขาเล่าให้ฟังว่า
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่ผักสลัดเจริญเติบโตแล้วได้ผลผลิตดีที่สุด
ชอบมากหน้าหนาวอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ที่ต้องการของตลาดมากกว่าช่วงอื่นด้วย
เชื้อรานี่เป็นปัญหาที่มากับความหนาวความชื้น
จริง ปกติคือถ้าคุณปลูกต้นไม้คุณปลูกอะไรคุณจะรู้เลยว่าถ้าหนาวถ้าชื้นเนี่ยเชื้อรามาแน่นอน
เขาก็จะต้องหมั่นสำรวจแปลงเพื่อกำจัดเชื้อราก่อนที่มันจะลุกลามไป โอ้จริง
อาจจะต้องมีการพ่นอะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่สารเคมีนะ
จะมีวัสดุจากธรรมชาติต่าง
โอ้มีน้ำสลัดดิฉันลาดทั้งแปลงเลยเนี่ย
แล้วก็กินไปพร้อมกับดินจะบ้าเหรอ
คุณมาดูกันการปลูกสลัดผักในแต่ละชุดที่สวนแห่งนี้นะคะ
เขาจะใช้เวลาปลูกสี่สิบวันเนาะ

ลงนี้แปลงนี้ลงก่อนก็จะมีผักหมุนเวียนให้ส่งขายได้ตลอดเรื่อย
ใช่ไหมซึ่งผักสลัดของคุณวีรชิตเนี่ยจะจำหน่ายหน้าสวนแล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยนะ
คุณออเดอร์สั่งซื้อเยอะมากแล้วจำหน่ายอยู่แค่กิโลกรัมละเก้าสิบบาท
ถูกนะแต่ละชุดเนี่ยกำไรแล้วนะคุณรู้ไหมเขาได้กำไรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อต่อหนึ่งแปลง
เขาเรียกเป็นชุดแล้วกันแปลงรอบนึงได้กำไรเยอะนะ
ก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างดี
คือช่วงนี้หลายคนสนใจเรื่องของการปลูกผักทำเกษตรเยอะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าเราต้องศึกษาความรู้ให้แน่ชัดก่อน
แล้วมันสามารถทำเป็นรายได้เสริมได้
คือผักสลัดลักษณะแบบนี้ระยะเวลาในการปลูก

สี่สิบวันคุณปู่ก็สามารถเก็บขายได้แล้ว

วางแผนอย่างที่น้องใบตองบอกแต่ละแปลงแต่ละแปลงเว้นระยะกันให้ดี
ใช่มันจะได้มีขายเรื่อยตลอดปี

ผักสดชื่นเราก็ดีใจ เออเอาอยากกิน

เออถือน้ำสลัดไปลาดบนแปลงแล้วก็แทะกิน